ท่านผู้ชมครับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคือเรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้แล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ
ยังต้องสู้กันต่อไปนะฮะตัวเลขต่างแม้ว่าจะดีขึ้นทุกวันในส่วนของไทย
แต่มาตรการต่างเราก็ต้องกาดไม่ตกนะฮะต้องช่วยกันต่อไปนะครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการในเรื่องของการผ่อนคลายระยะแรก
รู้สึกว่าประชาชนคนไทยก็หายเครียดน้อยลงนะคะ
แบบออกมาทำงานข้างนอกกันมากขึ้นนี่แว่วมาว่า

ระยะที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะคะ
สบคเขาเตรียมที่จะหาห้างสรรพสินค้าตัวอย่างและ
เพื่อจะทดลองเปิดดูก่อนนะคะเป็นการนำร่อง
หลายคนเนี่ยคิดถึงห้างแทบใจจะขาดแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเราจะสามารถได้ไปเดินห้างได้สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้หรือเปล่า
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคก็ออกมาแถลงทุกวันนะคะ
ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
วันนี้เรามีผู้ป่วยใหม่เพียงแค่สี่รายเท่านั้นค่ะ
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดหนึ่งราย
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่สามรายนะคะ
โดยเป็นคนที่มีประวัติเสี่ยงจากการไปทำงานหรือไปในสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
แล้วก็กลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกในพื้นที่ชุมชนจังหวัดยะลาสองรายค่ะ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายสามรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพด้วย
เป็นชายไทยอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวกรุงเทพนะคะ

ผู้ป่วยคนนี้เขาเริ่มป่วยตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมค่ะ
มีไข้มีปวดกล้ามเนื้อก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แต่เขามีภาวะแทรกซ้อนก็คือติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็ไตวายนะคะ
ก็เลยเสียชีวิตวันที่เก้าพฤษภาคม
ซึ่งจำนวนผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สามพันสี่ ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ยังรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพค่ะ
แพทย์ทวีสินออกมาพูดถึงข่าวดีด้วยนะคะ
ก็คือความคืบหน้ากระบวนการรับฟังความเห็นเพื่อเตรียมปลดล็อกในระยะที่สอง
บอกว่าจากการประชุมสอบคอชุดเล็กช่วงเช้าเนี่ย
หารือกันแล้วว่าจะลองหากลุ่มตัวอย่างเป็นพื้นที่ทดลองเปิด
เช่นถ้าหากว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะหามาหนึ่งพื้นที่
ลองเปิดดูซิประเมินดูว่ามาตรการต่างในห้างเป็นยังไง
ประชาชนที่เข้ามาต้องปฏิบัติตัวแบบไหนมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
แล้วจะประเมินผลในวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ
ถ้าหากว่าผ่าน สิบเจ็ด พฤษภาคมจะมีการประกาศผ่อนปลนระยะที่สองต่อไป
แต่ว่าก็ต้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีในฐานะ
พอสบคเป็นผู้พิจารณาด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้ตลาดนัดจตุจักรเปิดเป็นวันแรกนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ปิดไปนานพอสมควรทีเดียวจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
วันนี้วันแรกของการเปิดตลาดนัดจตุจักรนะครับ
กรทมออกประกาศผ่อนปลนให้สามารถกลับมาเปิดค้าขายได้ตามปกติแล้ว
ก็จะเปิดตีห้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม

วันนี้บรรดาผู้ค้าก็มาเปิดร้านกันตั้งแต่เช้านะครับ

มีคนที่สนใจแล้วก็ทราบข่าวรวมทั้งนักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นไปตามมาตรการของการป้องกันโควิดสิบเก้า

ทั้งคนไทยคนต่างชาตินะครับที่มาจับจ่ายซื้อของหรือว่าพนักงานของร้านต่างใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเลย
อันนี้เป็นข้อบังคับใครจะเข้าตลาดต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ถูกต้องแล้วตอนนี้เขามีประตูเข้าออกอยู่ให้แค่หกจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นไปต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับเข้าประตูไหนได้บ้าง
แต่ละประตูต้องผ่านการตรวจคัดกรองอุณหภูมิด้วย
ถ้าเกินสามสิบเจ็ดจุดห้าองศาเนี่ยเข้าไม่ได้
อันนี้ลุ้นมากนะเพราะว่าอากาศร้อนมากไม่รู้ว่าใครจะตรวจอุณหภูมิผ่านบ้าง
จอดรถนี่กว่าจะเดินมาถึงนี่นะ

ก็จะมีประตู๑ด้านถนนกำแพงเพชร๒ประตู๒ด้านถนนกำแพงเพชร๓
ประตูด้านถนนพะหนโยธินประตูทางเข้าออกสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ประตูทางเข้าออกห้างมิกซ์แล้วก็ประตูทางเข้าออกตลาดจตุจักรพลาซ่า
หลังจากปิดไปนานนะครับตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้ว
แต่ว่าทางกรทมเขาก็เตือนนะว่าร้านไหนเนี่ยที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
เข้มงวดกวดขันเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
เขาสั่งปิดได้นะ ปิดเป็นร้านร้าน ใช่ค่ะ